คุณผู้ชมคะตำรวจจังหวัดชนบุรียังต้องหาสาเหตุให้ได้ค่ะ
ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไปนอนเสียชีวิตอยู่ในที่ตักดินของรถแบ็คโฮค่ะ
คือมีคนที่เขาเห็นผู้ชายคนนี้ก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะเหมือนกับว่าเขาเมาหนักมาก
เมาจนไม่สามารถกลับบ้านได้แล้วก็ไปนอน
กลายเป็นเสียชีวิตอยู่ในเนี้ย นี่ค่ะ วันนี้ตำรวจสพหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีไปตรวจสอบนะคะ
รถแบ็คโฮจอดอยู่ที่วัดหนองคล้า พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายนอนขดตัวอยู่ที่เป็นที่ตักดินของรถนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอัครชัยหรือในอักอายุยี่สิบแปดเป็นชาวจังหวัดพิศนุโลก
สภาพศพคือมีเลือดออกมาจากปากน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสิบชั่วโมง
ไม่มีร่องรอยบาดแผลในการถูกทำร้ายร่างกาย มีคนพบศพเป็นคนแรก
นางสาวหัดไทยพัฒน์อายุสามสิบเอ็ดเธอบอกว่าตอนเช้า
ไปที่รถแบ็คโฮอ้าวเจอนายอัครชัยนอนอยู่ตอนแรกนึกว่านอนหลับเฉย
โงกดูมีเลือดออกปากตัวซีดก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบค่ะ
ก็คือจะมาเอาไฟเบอร์เพื่อที่จะไปปลูกก็คือมองมาก็เห็น
ตายเลย ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งหกเก้า
ลักษณะคนที่นอนตายเป็นยังไงบ้างครับพี่ ก็คือมีเลือดออกก็ซีด
คิดว่าเป็นคนบริเวณแถวนี้ไหมครับ น่าน่าจะใช่ค่ะแต่ว่า
ชาวบ้านในที่เกิดเหตุบอกว่าคือปกติจะเห็นผู้เสียชีวิต
ดื่มเหล้าตลอดเลยนะคะเมาเมาทุกวันนะคะช่วงเย็นเมื่อวาน
ผู้เสียชีวิตไปซื้อเหล้าจากร้านแถวนั้นไม่มีใครขายให้
คือเมาถึงขั้นที่ร้านเขาไม่ขายเหล้าให้แล้วอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือเมาหนักมากเขาก็เหมือน
ค่อยเดินโซซัดโซเซออกไป ตำรวจก็เลยต้อง
ลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มนะคะว่าทำไมถึงไปนอนเสียชีวิตอยู่
แบบนั้นจากการสันนิษฐานเบื้องต้นตำรวจบอกว่าสงสัยว่าผู้
เสียชีวิตอาจจะลงแดงจากการติดเหล้าอย่างหนักพอไปซื้อเหล้า
ร้านไม่ขายให้ไม่ได้ดื่ม ช็อกค่ะ เลยช็อกจนเสียชีวิตค่ะ
อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่สันนิษฐานเบื้องต้นหรืออีกสาเหตุ
หนึ่งก็คือหรือว่าหนาวตาย เมื่อคืนหนาวมากนะแล้วก็ไอ้ที่ตะ
ดินของแบ็คโฮลมันโล่งไงไม่มีอะไรแบบบรรเทาความหนาวได้
เลยอันนี้ตำรวจสันนิษฐานนะคะสองประเด็นแบบนี้ค่ะแต่ก็ต้อง
ส่งศพไปชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะแล้วก็ติด
ตามหาญาติของผู้เสียชีวิตให้รับศพไปประกอบพิธีทาง